สวัสดีทุกคน
พี่น้องพอเห็นพี่น้องทหารแล้วชอบเซลฟี่กับพี่น้อง
ไปสภาด้วยกันไหม

เราจะเดินมาเอง
แก้ต้องแก้ต้องแก้ และกระบวน
ต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ ถ้าไม่แก้ ออกไปออกไป
ออกไป ออกไปออกไป
ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป ได้แล้วครับ

ออกไปออกไป ถ้ารัฐบาล
จะเอาไม่กล้า ออกไป สรุปแล้ว
นะครับวันนี้
ตอนนี้เลยไหมครับ ใช่
กิน
รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรายัง
น้องลม ของการเมืองครั้งนี้
คือเราต้องการแสดงพลัง
ไม่ใช่ว่ามันรีบขึ้นแล้วรีบกลับนะ
เราแก้เรา
รัฐ

กฤตครั้งใหญ่ จะมีก็แต่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ประชาชนมี
หลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ โดย คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เสนอหลัก ประธานตามที่ คณะกรรมาธิการเราได้เลือกกันมา
ทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านมาพบกับพวกเรา
วันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดหรือว่าเกินความคาดหมาย
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยู่แล้ว แต่ความจริงต้องขอบคุณด้วยครับ ครับ
ทำให้เราประหยัดเวลานะครับแทนที่ท่านวัฒนาจะต้องตระเวนไปหลายแห่ง
ท่านก็รวบรวมมาพบเราทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
และสิ่งที่ท่านประธานกับคณะนำมาเสนอตอนนี้
ก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าจะนำไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการ
นะครับ แล้วก็จะเป็นเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาต่อไปครับ
ครับก็ขอให้มั่นใจครับ ขอบคุณมากครับ
ข้อที่หนึ่งของพวกเรานะฮะก็คือว่าการให้มีการตราพระราชบัญญัติ
บับนี้เราจะติดตามนะฮะให้มีการนะฮะบรรจุเป็นระเบียบวาระ
นะครับในการพิจารณานะฮะตั้งแต่สมัยประชุมครั้งหน้า
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภานะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราหวังว่านะครับ
นะฮะข้อเรียกร้องของเราข้อที่หนึ่งนะครับให้มีการตาม
พระราชบัญญัตินั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการอาศัยมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคสอง
นะครับที่ให้นะฮะสสจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนนะครับ
เข้าชื่อกันนะฮะในการเสนอญัตติตัวนี้ขึ้นไปซึ่งในตรงส่วน
เนี้ยก็จะเป็นกิจกรรมอันหนึ่ง ซึ่งเราจะติดตามในช่องทางของ
รัฐสภา แต่อย่างไรก็ดีครับนะฮะคอรชนะครับรวมไปถึงนะครับ
เครือข่ายประชาชนที่เกี่ยวข้องทั้ง People Go สมัชชาคนจนนักศึกษา
ประชาชนกลุ่มต่างๆก็ยังจะมีกิจกรรมนะครับ
ที่จะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่า
ใน ออกไปออกไป และถ้าไม่แก้แบบมีส่วนร่วมก็ออกเหมือนกันนะครับ
แก้แบบ งุ้มยิ้มงุ้มยิบกันในสภาอย่างเดียว
ไม่ได้นะครับ พวกเราจะเฝ้าติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ กรรมการอนุกรรมการทุกท่านที่มาครับ
ขอบคุณมากครับ พี่น้องครับพี่น้องที่มาด้วยกัน
เราขยับเข้าไปครับแล้วเรา เราสงบนิ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ